บุรีสองสามีภรรยาเจอเรื่องเดือดเกิดขึ้นเดือดขนาดไหนฮะ
เป็นเพื่อนบ้านซึ่งเป็นทหารเพื่อนบ้านทหารบุกเข้ามาในบ้าน
บุกเข้ามาเนี่ยตันหน้าต่อยหน้าผู้ชายแล้วบีบคอผู้หญิงแบบในหนังเลย
บีบแล้วยกลอยอย่างเงี้ยนี่คือความเดือดดาลที่เกิดขึ้นนนทบุรี
ประเทศนี้เมืองนี้ไม่ไม่มีขื่อมีแปรกันแล้วฮะ เดือดกันถึงขนาดนี้ โอ้โห
หัวเกลียนหัวเกลียนนี่ต้องใช้อย่างนี้ฮะเจ้าหน้าที่รัฐหรือ
เป็นข้าราชการไทยอันนี้ของแท้เลยฮะต่อยผู้ชายซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
บีบคอผู้หญิง ยกลอยอย่างนี้เฮ้ย ไอ้นี่ อย่างนี้เลยฮะ
แล้วผัวห้ามไม่อยู่เพราะว่าตัวเองเจ็บหนักแล้ว
แล้วเพื่อนก็ห้ามไม่อยู่เหรอห้ามไม่อยู่ไม่มีใครห้ามเขาอยู่เลย
ไม่รู้เขาเดือดดานขนาดนี้มาจากที่ไหนครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาบ้านเลขที่ไปก่อนนะ
บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหกสิบเก้า หมู่บ้านแห่งหนึ่ง บางบัวทอง นนทบุรี
เห็นหน้าแบบนี้เจ้าของค่ายทหารผู้นำค่ายทหารเห็นหน้าชัดหรือยัง
ใช่ลูกน้องท่านในในอานัตในการดูแลหรือเปล่าตรวจสอบหน่อยนะครับ
คือบ้านของคนที่โดนต่อยกับบ้านของคนต่อยห่างกันหนึ่งหลังฮะ
มีบ้านของพี่คนหนึ่งขั้นกลางแต่นี่คือความโหดร้ายของเขา
คือต่อยผู้ชายไม่พอบีบคอผู้หญิง เนี่ยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยผู้ชายเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงกันอย่างนี้ไอ้นี่โหดเกิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรพี่เปี่ยมเปี่ยมใครวะ
เปี่ยมคนผู้ชายเปี่ยมสุขบุญเรืองอายุสามสิบเก้าปี
บอกจอดรถหน้าบ้านแล้วเหมือนมีการบีบแต่กันหน่อยนึง
พอบีบแตรพอแตรเนี่ยมันสร้างความสะท้านให้กับบางคนได้เหมือนกัน
จากนั้นมาก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้นะฮะ
ดุเดือดเลือดพลาดขนาดนี้เอาอย่างนี้
ไม่ต้องถามว่าใช่ไม่ใช่พี่เปี่ยมบอกใช่
เขาเป็นทหารจริงนะครับโดยปกติทหารคนนี้เข้าใจ
แต่พี่เปี่ยมแกก็ร่างใหญ่พอสมควรถ้าหากเป็นปกติไฟกันได้
แต่วันที่เกิดเหตุพี่เปี่ยมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
ข้าพเจ้าไม่มีเรี่ยวแรงแล้วถ้าหากเป็นเหตุการณ์ปกติทหารก็ทหารเถอะวะ
ก็ไม่กลัวเหมือนกันมาต่อยผัวต่อยเมียเขาแบบนี้เขาสู้ตายฮะ
แต่วันนั้นไม่สามารถจริงแขนยกไม่ขึ้นเลย
พี่เปี่ยมบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนี้มาก่อน
นี่คือเหตุการณ์อุกชะกันของจริงฟังพี่เปี่ยม
แต่พฤติกรรมหรือคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเจอลูกพี่
เดี๋ยวเจอลูกพี่เขาเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเคลียร์
แล้วเขาก็โทรไปหาลูกพี่เขาคนนึงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอาสืบมาซิเอาไอ้นู่นมาซิ
อันนี้คล้ายข่มขู่ผมอะครับว่าจะเอาหน่วยงานมาจัดการผม
แต่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ สภาพร่างกายผมยังรักษาหาย
แต่สภาพจิตใจผมกับภรรยาแหลกสลายหมดเลยครับ
อยากจะรู้จัก ไอ้คนที่โทรไปหาเนี่ยเป็นหัวหน้าเนี่ย จะมาช่วยอะไรได้
พฤติการเนี่ยนะนี่ดูบ้านเขานะแล้วข้างนอกดูมืดเนี่ย

แล้วต่อยเขาเมื่อกี้แล้วก็ยังปีนข้ามรั้วบ้านเข้ามา
ผมว่าน่าจะจุกฮะหมายถึงดำเนินคดีนะ

และเหตุการณ์นี้รุนแรงขนาดไหนต่อยเขาไม่ใช่ต่อยทีเดียวนะฮะ

และต่อยหนักขนาดไหนต่อยหนักขนาดต้องเย็บห้าเข็ม

ต่อยแบบทะลุแก้มเลยเย็บห้าเข็มฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์บอกแจ้งความได้เลยพี่เปี่ยม
แจ้งความได้เลยฐานบุกรุกยามวิกา

ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นฐานข่มขู่ผู้อื่น
และทนายบอกผมใช้คำว่าใช้กูในใจเลยนะ
กูตกใจมากตกใจขนาดไหน

ท่านต้องรู้กฎหมายเป็นอย่างดีมาก่อคดีแบบนี้
และนี่คือชายชาติทหารเขาไม่ทำผู้หญิงกัน

ชายชาติทหารเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงกันฮะ
จึงขอให้เจ้าหน้าที่จะเป็นเจ้าหน้าที่

จะเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาหนุ่มคนนี้
ต้องดูแลเรื่องนี้อย่างดีที่สุดนะครับ

ทางทางคุณเปี่ยมก็มีการแจ้งความดำเนินคดี
ชายชาติทหารคนนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าฉลองสิบเก้ากันยา